อีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องมาตรวจสอบกันนิดหน่อย
สำหรับเรื่องราวร้องเรียนในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นคลิปบันทึกเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจอดรถอยู่เฉยหน้าบ้าน
แล้วอยู่ก็มีคนเมาเป็นกลุ่มวัยรุ่น
เมาไม่พอเอะอะโวยวายมีการเอาอะไรมากรีดรถ
เขาก็แบบ เอ้ยแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าร้องเรียนให้ตรวจสอบกันด้วยนะคะอืม ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ขณะวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงข้ามหน้าบ้าน
แล้วอยู่ๆก็ลุกมาทุบรถแล้วก็กรีดรถที่จอดอยู่เฉยๆ
ข้อความค่ะระบุว่านั่งกินเหล้าเฉยๆจะไม่ว่าเลย
นี่กรีดรถต่อยรถแถมเอาขวดเครื่องใส่รถอีก
ล่าสุดนะคะคลิปนี้ก็มีผู้เข้าชมไปแล้วกว่า สองแสน ครั้ง
วิพักษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะบอกว่าเจ้าของรถเนี่ย
ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก็ต่างนานาความคิดเห็นหลากหลายนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์
ก็เลยติดต่อไปยังนางสาวนัทสิมาบุรารักษ์ค่ะ

บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่ สี่ เมษายน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่หน้าบ้านของตัวเอง
บริเวณซอยโรงหนังเก่าปากน้ำรามาตรงข้ามมหาวิทยาลัย

ปกติแล้วเนี่ยพื้นที่หน้าบ้านจะมีกลุ่มนักเรียน

คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่กรีดรถเนี่ยอาจจะไม่พอใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคุณพ่อของเขาเนี่ย
ได้บอกให้กลุ่มวัยรุ่นช่วยเลื่อนรถที่จอดขวางอยู่หน้าบ้านออกให้หน่อย

ก็เลยอาจจะเป็นการจุดชนวนหรือเปล่านะคะ

สถานีตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการเรียบร้อย
ซึ่งทางตำรวจก็กำลังเร่งสืบอยู่นะคะ

กลัวว่าจะเสียรูปคดีค่ะ